ทีมข่าวของเราก็ได้มีการสรุปนะคะภารกิจของหน่วยงานต่าง
ได้มีการปฏิบัติงานกันแบบไม่หยุดต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะ
หลักที่ต้องทำก็คือต้องลำเลียงอาหารยา
แล้วก็สายสัญญาณสื่อสารหรือสายโทรศัพท์เข้าไปในจุดที่ทั้งสิบสามคนรออยู่
ก็คือเนินนมสาวอันนี้คืออย่างแรกหลัก
อกจากนี้นะคะก็ต้องมีการสำรวจหาโพรงที่จะสามารถเชื่อมไปยังตรงจุดนั้นได้
เพื่อที่จะเป็นทางออกอื่นนะคะทางเลือกอื่นในการนำทั้งสิบสามคนออกมา
และที่สำคัญก็คือภารกิจที่สามระบายน้ำนะคะ
การระบายน้ำยังคงระบายอย่างต่อเนื่องไม่หยุดนะคะ
เรามาติดตามกันหน่อยนะคะว่าตลอดทั้งวันวันนี้ภารกิจที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างค่ะ
นี่ค่ะเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยนะคะ
ซิลชุดช่วยเหลือและฟื้นฟูเผยแพร่คลิปวิดีโอสภาพความเป็นอยู่ของทั้ง สิบสาม คน
ยืนยันว่าทุกคนร่างกายแข็งแรงปกติดีค่ะ
ระดับน้ำบริเวณหน้าถ้ำอยู่ที่ สามสิบห้า เซนติเมตร
โมงเช้านะคะระดับน้ำลดลงเหลือสามสิบสี่เซนติเมตร
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์นะคะพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมกันแถลงข่าว
บอกว่าจากนี้เนี่ยจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการวันละครั้งเดียวนะคะ
แต่ว่าจะมีเรื่องจำเป็น
ปฏิบัติการภายในถ้ำเนี่ยท่านผู้ว่ายืนยันว่าการนำเด็กออกมาวันนี้คงเป็นเรื่องลำบากค่ะ
และไม่ขอประเมินว่าจะต้องใช้เวลาอีกกี่วัน
เวลานี้ทุกคนพยายามทำความเสี่ยงทั้งหมดให้เป็นศูนย์
ส่วนการดูแลเด็กเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ
ซิลได้มีการทดสอบนะคะให้น้องใส่หน้ากากดำน้ำ
ฝึกการหายใจแต่ยังไม่อนุญาตให้ลงน้ำ
ส่วนการกินอาหารแพทย์บอกว่าเป็นไปตามหลักโภชนาการ
และอยู่ในห่วงของการบำรุงร่างกาย
ส่วนการเดินสายสื่อสารค่ะตอนนี้ทำได้ถึงจุดสามแยก
เดินสายสื่อสารต่อให้ถึงจุดเนินนมสาว
ระยะทางประมาณกว่าหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
แต่ยังติดตั้งไม่ได้เพราะว่าอุปกรณ์ตกน้ำจนได้รับความเสียหาย
ส่วนปฏิบัติการสำรวจโพรงเพื่อหาจุดเชื่อมโยงเข้าไปด้านในให้ได้มากที่สุด
ล่าสุดเจอสามโพรงจากสิบสามโพรงที่มีความเป็นไปได้
ว่าจะเข้าไปด้านในได้นะคะก็อยู่ระหว่างการสำรวจอย่างละเอียด
ทีนี้มาดูแผนการระบายน้ำค่ะ
ยังดำเนินการสองภารกิจหลักก็คือระบายน้ำออกจากถ้ำ
แล้วก็ทำเส้นทางเบี่ยงน้ำ
หมายเดียวกันก็คือไม่ให้มีน้ำใหม่เข้าไปสมทบในถ้ำหลวงนะคะ
พร่องน้ำบริเวณรอบถ้ำสายทองที่อยู่ใกล้กับถ้ำหลวง
ส่งผลให้ระดับน้ำในถ้ำลดลงต่อเนื่องความแรงของน้ำก็ลดลงไปด้วย
อกจากนั้นพบโพรงน้ำไหลเข้าถ้ำบริเวณห้วยมะกอก
ซึ่งก็เตรียมทำฝ่ายแล้วก็เส้นทางเบี่ยงน้ำ
ล่าสุดมีรายงานว่ามีการทำฝ่ายและเส้นทางเบี่ยงน้ำไปแล้วห้าแห่ง
เตรียมทำเพิ่มอีกหกแห่ง
แล้วก็ได้มีการประกาศให้พื้นที่รับน้ำของชาวบ้าน
เป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้วนะคะ

เจ้าหน้าที่เขาได้มีการซักซ้อมแผนอพยพ สิบสาม ชีวิตอีกครั้งนะคะ
คู่กับการจัดระเบียบพื้นที่โดยรอบ
สะดวกกับการทำงานมากขึ้น
บ่ายสามโมงมีรายงานว่าหน่วยซิล
นักดำน้ำชาวอังกฤษรวมสี่คน
ก็ได้นำสิ่งของจำเป็นลำเลียงจากห้องโถงสาม
ไปที่จุดเนินนมสาวเพิ่มเติม
โมงเย็นค่ะระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ
ทำให้ระดับน้ำบริเวณหน้าถ้ำจากเดิม
อยู่ที่ สามสิบสี่ เซนติเมตรเนี่ยลดลงไปนะคะ
ก็ไปเหลืออยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร
ภาพรวมมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในถ้ำ ห้าสิบหก คน
แบ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่ห้องโถงสาม
ซึ่งเป็นกองบัญชาการส่วนหน้า สี่สิบเจ็ด คน
ห้องโถงสองที่ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำสามคน
ส่วนอีกหกคนคาดว่าอยู่ในพื้นที่จุดเนินนมสาวกับทั้งสิบสามชีวิตค่ะ

ในช่วงเวลานี้พ่อแม่แล้วก็ญาติญาติครอบครัวของทั้งสิบสามคน
ก็คงสบายใจขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ

ที่รู้แล้วว่าปลอดภัยนะอยู่ที่ว่าจะออกมาได้เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ